นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
เป็นประธานในพิธีงานประเพณีแห่พญายมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยมีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
พร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
เขตอำเภอศรีราชา ผู้นำท้องถิ่นและผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ประเพณีดังกล่าวสืบทอดปฏิบัติต่อกันมาทุกปี
ปีนี้จัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายน

ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
และแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของประชาชนในท้องถิ่น
ความกระตันอยู่ที่มีต่อบรรพชนที่ได้สร้างกุศโลบาย
ในการจรรโลงใจให้กระทำความดีมีความละอายต่อบาป
และยังถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ปลดปล่อยทุกภัยไปกับองค์พญายมจำลอง
ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
ได้ร่วมสืบสารประเพณีดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง
โดยสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท